ดูหมาตัวนี้ หน้าโหดมาก แต่อยู่ในโหมดคิตตี้แถมที่สำคัญหวงของซะด้วย ดี ครับเฮ้ย

จะว่ามันน่าดุก็ดุแต่พอมันน่ารักก็น่ารักนะ
นี่ไงคนถึงหลงรักมันหน้าที่ของมันคือเฝ้าของไหว้เจ้าแม่

ถูกคือไม่ให้ใครมากล้ำกลายไม่ให้ใครมาเข้าใกล้เลยค่ะ
แม้แต่เจ้าของก็ไม่สามารถนะคะคุณ
นี่บริวารเจ้าแม่ปะเนี่ย
ทำหน้าที่อารักษาของไหว้ได้ดีเยี่ยม
หมูแฮมอายุห้าปีค่ะ พันธุ์อเมริกันบูลลี่ใช่ไหมน้องใบตอง

เป็นตัวผู้นะคะมันเนี่ยนะเข้มงวดมากในหน้าที่ของการคุมเครื่องไหว้
หรือของไหว้เหล่านี้ ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นี่แหละค่ะจุดนี้แหละค่ะ
อยู่ที่หมู่สามอำเภอแกลงจังหวัดระยองบริเวณร้านป้าแอดซีฟู้ดสาขาสอง

จะมีต้นสนที่มีผ้าสามสีเนี่ยมาผูกเอาไว้จุดเนี้ยเป็นจุดที่ชาวบ้านมาขอโชคขอลาบกันเป็นประจำเลย

แล้วพอขอโชคขอลาบได้สมหวังเออ
อุ้ยนี่แม่ค้าเขาจะมาเก็บของออกให้มัน จะแง้มหมดแล้วนะนะไม่ได้
ยอมคือห่วงมากจริงคือถามว่ามีเยอะไหมของว่าเยอะค่ะ

เพราะชาวบ้านเขามาขอโชคลาภเขาก็จะเอาน้ำแดงเอาขนมมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ

ห่วงเจ้าของติ๊กต๊อกคือคุณอายรัชยะธรกุลโรธเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหมูแฮมเนี่ยมันจะนอนเฝ้าของไหว้นี้ตลอดเลย
แต่บทมันน่ารักมันเชื่องมันเล่นกับคนอื่นก็เล่นได้ดี

จังหวะนั้นแหละค่ะหมูแฮมไม่ยอมให้ลากลับเลย
แต่ยังดีอย่างหนึ่งคือหมูแฮมไม่เคยกัดใคร

แค่ขู่แค่ขู่เออแล้วก็ยังเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวและประชาชนแถวนั้น

อันนี้คืออย่าไปแย่งของไหว้

เขาเป็นแบบองคลักษ์พิทักษ์เจ้าแม่

ถ้าไปยุ่งตอนนี้แล้วไม่ใช่มิดอย่างเดียวมิดฟันเลยนะ

เออเอาไปดูต่อแล้วกันว่ายังมีภารกิจอะไรอีกนะของเจ้าหมูแฮม
ถ้าดิฉันอ่านผิดก็ขออภัยเขาก็ปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้
ไร้ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ทันที